เครนอยู่ใกล้บ้านขนาดนี้จะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แม่สร้างมาเป็นปียังไม่เสร็จสักทีเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวเช็คสภาพอากาศช่วงเช้าก่อนไปทำงานกันหน่อยนะคะ
บ้านใครมีสถานที่ก่อสร้างอยู่ใกล้บ้านดิฉันหรือเปล่า
ยังไงต้องระวังนะคุณผู้ชมเกิดมันมีอุบัติเหตุอุบัติเหตุกันมาแล้วจะลำบากแน่นอน
แต่เรื่องของพยากรอากาศเนี่ยเราคาดเดากันได้ค่ะ
ช่วงนี้ไปจนถึงตลอดทั้งสัปดาห์ แปดถึงสิบสาม สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ
ช่วงนี้แม้ฝนจะเบาลงแต่บางพื้นที่ก็มีฝนเพิ่มขึ้น
แถบตอนบนของประเทศไทยคือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วนนะคะ
ยังคงมีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่บ้างก็ทำให้มีฝนโปรยปลายลงมาในแต่ละพื้นที่นะคะ
และสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการเกิดฝนสะสมและถ้าหากว่าบางพื้นที่ฝนตกหนักหน่อย
ก็อาจจะกลายเป็นภัยธรรมชาติได้ส่วนภาคใต้นะคะ
ก็ยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทย
ทำให้บริเวณทางภาคใต้นะคะฝั่งอันดามันในบางพื้นที่
เฉพาะแถบภูเก็ตขึ้นไปเนี่ยยังคงมีคลื่นสูงอยู่บ้าง
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็คลื่นสูงมากหน่อยนะคะช่วงนี้ภาพรวมแล้ว
ฝนเบาบางนะคะตกกระจายกันไปทั่วทุกภูมิภาค
อย่างภาคเหนือตกเฉลี่ยประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีฝนฟ้าขนองบางแห่งนะคะ
ส่วนภาคอีสานค่ะก็ฝนตกไม่แพ้กันนะคะประมาณร้อยละสามสิบค่ะ
พื้นที่บางจังหวัดจะมีฝนตกหนักมากหน่อยบริเวณตอนล่างของภาคนะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะตกกระจายกระจายเท่ากันเลยนะคะ
แต่ว่าบางพื้นที่คุณผู้ชมอาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของภัยธรรมชาติ
โครนถล่มน้ำป่าไหลหลากและฝนตกสะสม
ภาคตะวันออกวันนี้ต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะว่ามีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
คลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตรโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
คลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะคะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเบาๆหน่อยส่วนภาคใต้อันดามันจะมีคลื่นสูงมากกว่านะคะ
ก็คือประมาณ สองถึงสาม เมตรส่วนฝนนั้นเบาบางประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะจะมีฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกกระจายกันไป
แล้วก็จะมีฝนตกมาช่วงประมาณบ่ายแล้วก็อีกทีช่วงเย็นเบาด้วยนะคะคุณผู้ชม
นี่แหละก็ต้องตรวจสอบกันแบบนี้ค่ะเพราะว่าบางทีใครจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างการทำการเกษตรเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังดูสภาพอากาศเนี่ยแหละเป็นประจำ
ดิฉันว่านะตอนนี้ลมมันพัดตึ้งอะคุณผู้ชมกลัวว่ารถที่จอดไว้ไม่ปลอดภัย ไปดีกว่า